สถานการณ์น้ำที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ตำบลเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บ
ที่มาพร้อมกับน้ำท่วมนี่ก็หลายโรคเลย

ว่าถ้ามีฝนตกลงมาอีกสถานการณ์จะเป็นยังไง

เรียกใช้ได้เรียกใช้ทหารได้

ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนแต่ดูเป็นห่วงไอ้พวกเล็กตัวเล็กนี่แหละชอบเล่นน้ำอะ
ถึงแม้ระดับน้ำในอำเภอเจาะไอร้อง
จะลดระดับลงแต่ชาวบ้าน

เพื่ออาศัยชั่วคราวเนื่องจากมีเด็กอ่อน
ตำบลปิเหล็งอำเภอเจาะไอร้อง มีหลายหมู่บ้านที่น้ำยังท่วมสูง
และหลายครัวเรือนมีผู้ป่วยติดเตียงต้องเข้าไปเยี่ยม
และชาวบ้านไม่ยอมทิ้งบ้านออกมายังจุดอพยพ
สามวันนี้สามวันนี้หนักหน่อยก็จะออกทุกวัน คือคือภารกิจทั้งวันเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันไป ช่วง ช่วงค่ำเนี่ยจะออกเป็นชุดแพทย์ส่วนใหญ่เราจะเราไปเยี่ยมเพราะว่าไอ้งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเยอะ ก็จะออกไป ดูตามบ้าน

สุขภาพแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ในแต่ละภารกิจนะคะในการที่จะไปมอบสิ่งของ

ประชาชนที่ประสบอุทธกภัยนะคะ

แตกต่างกันค่ะแต่ว่าที่เจาะไอร้อง

ถึงประชาชนด้วยนะคะในการที่จะเข้าไปมอบสิ่งของค่ะ
อย่างจุดที่เราติดตามมา
ก็จะเป็นจุดที่มีทั้ง

การดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เอง

นอกจากจะเดินทางเข้าออกอย่างลำบากแล้ว

ยังชีพเองค่อนข้างลำบาก

ชาวบ้านที่ยังคงตกค้างและตกหล่น

ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง

จึงต้องทำอย่างระมัดระวังและรัดกลุ่ม

ปริมาณน้ำของเดิมยังระบายไม่หมด
น้ำรอบใหม่กลับเข้ามาซ้ำและปริมาณน้ำ
ถึงแม้ว่าจะลดระดับลงแต่ก็ยังไม่แห้งสนิท
ทำให้ชาวบ้านเริ่มเป็นโรคที่มากับน้ำ

อยู่ได้บ้านยกพื้นสูง

แล้วตอนอาบน้ำล้างหน้าใช้น้ำตรงไหนอาบคะ

น้ำจมหมดแล้ว

นมาน้ำแค่ไหนเดินมาแค่

ไม่มีค่ะ ค่ะ อย่าให้ลงเล่นน้ำนะ
สถานการณ์น้ำในจังหวัดนราธิวาส
ถึงแม้ว่าจะลดระดับลงบ้างแล้ว
แต่ชาวบ้านยังคงรอคอยการช่วยเหลืออีกมาก

จะบริจาคสามารถบริจาคผ่านทางเจ้าหน้าที่และที่ว่าการอำเภอ
อริยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน